ดูเรื่องราวของศึกฟุตบอลไทยลีกกันก่อน

โดยเฉพาะอย่างยิ่งคู่เมืองทองนะครับ
ที่เพิ่งแพ้มาในนัดแรกให้กับบุรีรัมยูไนเต็ด
ก็สามารถกลับมาคว้าชัยชนะได้สำเร็จ

ระหว่างราชบุรีกับพัทยายูเนเต็ดคู่นี้

แต่ว่าเป็นประตูเจ้าปัญหาด้วยไปติดตามภาพกันครับ
ยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ซึ่งในนาทีที่เจ็ดสิบสี่ครับ
สมปองสอแหลบครับจิ้มบอลจากปฏิวัติคำไหมผู้รักษาประตูของพัทยานะครับ
ที่เคาะบอลก่อนหนึ่งจังหวะเตรียมที่จะเปิดเกมอยู่แล้วนะครับ
พอแตะไปได้นี่ก็ยิงโล่งเข้าไปเลยครับ
โอ้โหลูกนี้นี่ถ้าภาษาวัยรุ่นก็ต้องบอกว่าแบบนี้ก็ได้ด้วยเลยครับ
เป็นปัญหาเลยนะครับเพราะว่าหลังจบเกมครับ
การจันรัฐผู้จัดการทีมพัทยานะครับก็ตำหนิผู้ตัดสินพิชิตนัสสุวรรณ
โดยมีการโพสต์ผ่านเฟซบุ๊คของสโมสรพร้อมกับอ้างอิงกฎฟีฟ่า
ว่าการครอบครองบอลของผู้รักษาประตูนั้นไม่ว่าจะเคาะบอลลงพื้นกี่ครั้ง
ถ้าหากไม่เกินหกวินาทีผู้เล่นฝ่ายลุกนั้นไม่สามารถขัดขวางการเล่นได้
ซึ่งพัทยานั้นควรจะได้ฟาวมากกว่าซึ่งถือว่าเป็นความผิดพลาดที่ผู้ตัดสินนั้นไม่แม่นกฎ
ต่างจากกรณีกรณีที่ไม่ทันเกมหรือว่าไม่เห็นเหตุการณ์นะครับ
ที่เปิดบ้านพบกับราชนาวีซึ่งหลังจากที่สุโขทัยนั้นขึ้นนำ
ตั้งแต่นาทีที่สองจากอาร์เมีย อัดโดรวิชนะครับ
ก็มีปะทะนอกเกมในช่วงที่ทดเจ็บครึ่งแรกนะครับ
ฟ้าบุญมาตุลกองกลางสุโขทัยครับมีท่าทางคล้ายจะเวียงมาใส่กับ
แต่จังหวะนี้ต้องบอกเลยว่ารอดพ้นสายตาของผู้ตัดสินและคับฟ้าก็ไม่ได้ถูกลงโทษ
อย่างไรก็ตามครับทางคณะกรรมการพิจารณามารยาทวินัยและข้อประท้วงอาจจะนำเรื่องนี้ไปพิจารณาเป็นบทลงโทษย้อนหลังนะครับ
ส่วนผลการแข่งขันจบลงด้วยการเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ
ส่วนผลการแข่งขันในคู่อื่นนะครับ
แต่ถูกทางด้านเอกนัทคงเกตครับตามตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ บวกสามนาทีนะครับ
ก็ พอเอกณัฐยิงได้ก็ไปแสดงท่าดีใจสุดท้ายไปโดนใบแดงไล่ออกในช่วงท้ายอีกนะครับ
ก็ถือว่าสู้กันแบบสุดมันแถมมีใบแดงอีกต่างหากสำหรับคู่นี้
นาทีที่ สามสิบเก้า นะครับ